มากันที่ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ธีรทรบุญมาทันเจ้าของรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบเก้า นะครับ
ก็ขอบคุณผู้ที่ชนะการประมูลเสื้อนะครับ
เพื่อนำเงินไปช่วยเหลืออดีตสตาร์ฟโค้ชทีมชาติไทย
เมื่อวานนี้เป็นงานใหญ่นะครับจัดที่โรงละครอักษราเทียเตอร์
จัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลและเชิดชูบุคลากรที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น

ที่เขาสวมใส่ในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีกญี่ปุ่น
มามอบให้กับนายพงศิริถาราชวงศ์ศึกนะครับ

ซึ่งเป็นผู้ชนะการประมูลอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท
เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือจ่าสิบเอกเสน่ห์
พลมณีศักดิ์อดีตสตาฟโค้ชทีมชาติไท

และมีค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูง

ยังบัญชีของจาเนแล้วนะครับ
อุ้มได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประมูล
รวมถึงบริจาคเงินช่วยค่ารักษาจาเน่ด้วยนะครับ
แล้วก็ ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยด้วยที่ร่วมบริจาค เล็กๆน้อยๆ
ขอให้พี่ตานแล้วก็ทุกคนครับก็ มีแต่สิ่งดีเข้ามาแล้วก็
พบเจอแต่สิ่งดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็อะไรที่ดี

นะครับก็ส่วนของพี่เนก่อนเลยนะครับ
ก็ขอให้หายไวนะครับ
แล้วก็ของอุ้มเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้อุ้มตลอดครับขอบคุณครับ